ก็ ขี่รถกันดีหน่อยนะคะจะได้ไม่มีเรื่องเสียใจเกิดขึ้นนะคะ
เขาบอกว่าผู้ชายคนหนึ่งเขาขับรถอยู่บนถนน

วัยรุ่นที่กาญจนบุรีนอนขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างแบบนี้ค่ะ

มองหาอยู่นอนโอ้นอนอย่างนี้ซุปเปอร์แมน
นอนขี่ท่าซุปเปอร์แมนนะคะ
สามแยกบ้านเก่าก่อนถึงมหาวิทยาลัยราชพัฒน์กาญจนบุรี

เนี่ยค่ะแล้วขี่แบบแหมนอนขี่แบบนี้เลยนะคะ
ประมาณอายุประมาณสักสิบเจ็ดปีนะคะ
แล้วบิดคันเร่งมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
ซุปเปอร์แมนมาบนมอเตอร์ไซค์เลยนะคะ

นี่ไปถ่ายหรือไปบีบแต่ให้นะ

คือเขาก็เตือนนะเขาก็เปิดเตือนไป

หลังจากที่โพสต์คลิปนี้ออกไปเนี่ย
มีคน inbox มาหาคุณเทนช่วยลบคลิปนี้หน่อยฮะ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นเพื่อนของน้องนี่แหละค่ะ
แต่เขาบอกว่าลบไม่ได้หรอกนะคะ
ขี่รถแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่อันตรายแค่ตัวคนขี่
ตัวคนที่ร่วมทางคนอื่นก็อันตรายด้วยเหมือนกันนะคะเนี่ย
นอนขี่อย่างนี้ แล้ว ก็มีเพื่อนอยู่บนรถอีกสองคน โอ้โ ห

อันนี้อยู่ที่แถวสามแยกบ้านเก่า
จุดนี้อยู่ก่อนถึงมหาวิทยาลัยราชพัฒน์กาญจนบุรี
มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองกาญจนบุรีนะคะ
นี่แหละค่ะแม่หวัดเสียวเหลือเกินนะคะ